หลังจากที่ปุ๊กกี้อดีตนักร้องสาวชื่อดังถูกตำรวจ
จับกลุ่มตัวได้พร้อมกับแฟนนุ่มแล้วก็แก๊งค้ายาเสพติดชาวไต้หวัน
ล่าสุดจากการสอบปากคำปุ๊กกี้ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
โดยจากข้อมูลการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าอาจมีดาราอีกหลายคน
เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้ด้วย

ปุ๊กกี้ปริศนาพลายแสงถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดคุมตัวมาพร้อมกับสามี
และเครือข่ายยาเสพติดชาวไต้หวันอีกหนึ่งคน
หลังตำรวจขยายผลจนทราบว่าปุ๊กกี้
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการซื้อขายยาเสพติดข้ามชาติในครั้งนี้
โดยชุดสืบสวนสะกดรอยเบาะแสจากผู้ต้องหาชาวไต้หวันรายนี้
หลังมาเช่าโรงแรมอาศัยอยู่ย่านราชกระบังหลายวัน
จนกระทั่งสามีของปุ๊กกี้เอากระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่มาไว้ที่ห้องพัก
ภายในบรรจุยาเคน้ำหนักกว่า ห้าจุดสอง กิโลกรัม
เพื่อส่งต่อให้กับชาวไต้หวันเพื่อจะส่ง
ด้วยการซุกในที่เขียบุรี
พร้อมกับการสะกดรอยตามมาที่บ้านพักย่านบางเขน
ก่อนจะพบว่าผู้ที่อยู่ในบ้านพัก

ในที่สุดทั้งสองจนมุมพร้อมกับยาเสพติด
ภายในบ้านอีกหลายชนิด
ก็ตกใจเป็นเรื่องปกติของคนที่ถูกเจ้าที่เข้ามาจับกลุ่มนะครับ เขามีอาการขัดขืนยังไงไหมฮะ ไอ้ตรงนั้นผมไม่มองไม่ออกว่าเขาขัดขืนหรือไม่เพราะว่าเข้าไปเยอะ เขาไม่ได้
พูดอะไร นาทีตอนที่เข้าไปจับกลุ่มคุณปุ๊กกี้ลักษณะเล่นยาอยู่หรือว่าทำอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นยาเขาก็อยู่ปกติผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเพราะว่าเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็มีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
เพราะจำนวนยาเสพติดครั้งนี้มีมากถึง ห้าจุดสอง กิโลกรัม
เจ้าตัวยอมรับสารภาพในทุกข้อเก่าหา
แต่ให้การว่าเพิ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก
แต่สุดท้ายกลับมาถูกจับกลุ่มได้เสียก่อน
ซึ่งจนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังปากแข็งว่า
ไม่ได้ส่งยาเสพติดให้กับเพื่อนที่อยู่ในวงการอย่างแน่นอน
ท่านได้รับข้อมูลไหมครับว่ามีดารงดารา

จากการสอบสวนเขาเป็นแค่ผู้รับมา
แล้วก็ไปขายต่อไม่ได้ผลิตเอง ครับ

ปุ๊กกี้กับสามีนี่ใครที่เป็นขบวนการ
ในการหายาเสพติดมากันแน่ฮะ

ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาท
ประเภทสองหรือคีตามีนไว้ในครอบครอง
เพื่อขายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ
แต่สิ่งหนึ่งที่ตำรวจต้องขยายผลต่อ
คือบัญชีเส้นทางทางการเงินของปุ๊กกี้
ที่เชื่อว่าน่าจะมีดารานักแสดง
และนางแบบอีกหลายต่อหลายคนมีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งหากสืบทราบจนแน่ชัด
ตำรวจบอกว่าไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน